เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ฆ่าตัวตายเหมือนกันที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
สามีน้อยใจภรรยาที่ภรรยาไปเที่ยวปีใหม่กับเพื่อน สองคืนไม่กลับห้องอืม
สองวันสองคืนไม่อยู่เลย โอ้โหน้อยใจไปหาเหล้ามาดื่ม
ดื่มเหล้าเมาแล้วก็ยิงตัวตาย เนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองนะคะอืม
ตำรวจสพพันธองกับกู้ภัยก็ไปตรวจสอบมีคนเสียชีวิต
อยู่ในห้องพักเป็นห้องพักของคนงานก่อสร้างอะค่ะ
ไม่มีเลขที่แต่อยู่ในซอยพัฒนาสามหมู่สี่อำเภอพันทองจังหวัดชนบุรี
เป็นเหมือนเพลิงพักอะนะคะชั้นเดียวยกพื้นสูง มีอยู่สี่ห้อง
เรียงกันอยู่ห้องที่สี่ค่ะพบศพในเดือนมนคาถาอายุสี่สิบปี
เป็นชาวจังหวัดนครพนมเป็นคนงานก่อสร้างนะคะ
เสียชีวิตอยู่บนที่นอนแบบนี้ค่ะ สภาพศพก็คือมีร่องรอยของกระสุนจุดสามแปด
ยิงเขาที่หน้าผากคุณผู้ชมยิงเข้าหน้าผากนัดหนึ่ง
กระสุนเนี่ยทะลุด้านหลังเลยนะปลายเท้าเจอปืน
แต่เป็นลักษณะของปืนปากกาไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกนะคะ เนี่ยค่ะ
ปืนตกอยู่แบบนี้ค่ะ ในรังเพลิงมีปลอกกระสุนคาอยู่ด้วย
แล้วก็ในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้หรือค้นทรัพย์สินอะไร
จากการสอบสวนภรรยาของผู้ตายค่ะนางสาวหนึ่งฤทัยในคาถาอายุยี่สิบสองปี
เขาก็บอกว่าเขาหย่าร้างกับสามีเก่าแล้วก็มาอยู่กินกับในเดือนผู้ตายเนี่ย
ซึ่งก็ทำงานก่อสร้าง สามปีได้แล้วที่มาอยู่ด้วยกัน
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะอะไรกันนะแต่ภรรยาเขาไปเที่ยวปีใหม่กับเพื่อน
ซึ่งก็มีทั้งเพื่อนผู้ชายด้วยเพื่อนผู้หญิงก็มี
ไม่ได้กลับมานอนที่ห้องพักสองคืนช่วงเย็นเมื่อวาน
นางสาวหนึ่งฤทัยภรรยาค่ะก็กลับมาที่ห้องพักคนงานก่อสร้าง
ตัวในเดือนผู้ตายอะนะก็บ่นบ่นว่าแบบเบื่อ
ไปมีชายอื่นหรือเปล่าเนี่ยค่ะก็เลยทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
แต่เป็นการทะเลาะกันแบบนิดหน่อยไม่ได้ตบตี
ไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรใช่เธอก็ไม่คิดไง
เรื่องแค่นี้ทะเลาะกันนิดหน่อยเองแต่ว่านางสาวหนึ่งฤทัยภรรยาเนี่ยค่ะ
เขาออกไปเที่ยวกับเพื่อนอีกก็ปล่อยให้ในเดือนสามีเนี่ย
อยู่เพียงลำพังอีกนี่ไงแล้วพอหายไปทั้งคืน
ในเดือนสามีเองก็เลยเครียดด้วยน้อยใจภรรยาด้วย
เหมือนกับภรรยามีพฤติกรรมเปลี่ยนไปแล้วก็เครียดเรื่องหนี้สินด้วยค่ะ
หยิบยืมญาติพี่น้องมาซื้อเหล้าขาวมาดื่มย้อมใจ
คว้าปืนปากกายิงตัวตายยิงเข้าหน้าผากเลย
เช้าวันนี้ภรรยาเพิ่งกลับมากลับมาตอนเช้า
ก็มาเห็นว่าสามียิงตัวตายอยู่บนที่นอน
สาเหตุการตายน่าจะเกิดจากเรื่องความหึงหวงครับเพราะว่า
ตัวสามีกับ กับภรรยา ก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวภรรยาเนี่ยได้เอาลูกไปพักอาศัยอยู่ที่บ้าน
แม่ยายครับแล้วก็ไม่ได้มาพักผ่อนที่บ้านตัวสามีเองนี่
เกิดความเครียดน้อยใจแล้วก็ก่อนเกิดเหตุก็ได้ดื่มดื่มสุรา
ขาวนะครับ ก็เป็นขวดหลังจากนั้นเนี่ยก็ได้ใช้
อาวุธปืนไทยประดิษฐ์นะครับ
ยิงยิงตัวตายเข้าบริเวณที่ศีรษะ อืม พบเอ่อปลอกกระสุนรีบ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนางสาวหนึ่งฤทัยภรรยาของผู้ตายไปสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ที่สพพันทองนำศพไปชนะสูตรแล้วก็ให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ